ทีนี้มาคลายเครียดกันต่อกับคลิปนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของความเชื่อและการแก้บน
พระพิคเนตที่ห้วยขวางเนี่ยคือคนเยอะนะเห็นคนไปบูชากันเยอะเหมือนกัน
ปรากฏว่าเนี่ยมีคนมาแก้บนแก้บนไม่ธรรมดาด้วยเพราะว่ามาแบบตื๊ดเลย
ปาร์ตี้จัดเต็มมากตื๊ดยังไงเอาไปดูหน่อยนะคะ
โอ้โหนี่คือใช่ไหมนี่คือสารพระพิคเนธหรือเปล่า เดี๋ยว
ไม่บอกนะถ้าเมื่อกี้ไม่ได้มีเฉลยว่าไปแก้บนอะไรใด
หรือตรงนี้เป็นบริเวณสารพระพิคเนต
คนชอบไปสักการะบูชาไปไหว้กันแถวห้วยขวางที่ดังเนี่ย
เราจะคิดทันทีว่านี่คือเทคหรือผับแห่งหนึ่งที่ใดที่หนึ่งแน่ๆ
เขาบอกว่าอันนี้เป็นแก้บนแบบอินเตอร์มาก
มากมีดีเจมาตั้งบูธสแครสแผ่นด้วยนะสแครสสแครส
อันนี้ที่เทวาลัยพระพิคเนตย่านห้วยขวางกรุงเทพ
คือแค่เสียงอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีแสงสีด้วยอย่างนี้
แก้บนยุคไฮเทคพระพิคเนตห้วยขวาง
แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าคือไปบนเรื่องอะไรไว้แล้วทำไมถึงมาแก้บน
คนบนเป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนไทยอันนี้ไม่ได้บอกนะคะ
แต่ว่าคนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยโอ้โห

ชาวเน็ตส่วนหนึ่งก็มองเหมือนกันว่าไม่แปลกไม่ผิดอะไร
เพราะว่าองค์พระพิคเนธก็เป็นเทพแห่งศิลปะทุกแขนง
ก็ไม่รู้ท่านจะชอบหรือเปล่านะคะ